ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นการแถลงผลงานรัฐบาลนะครับ
นายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะรัฐมนตรี
ก็ได้ร่วมกันกินอาหารกับสื่อมวลชน

แต่ดูเหมือนว่านายกรัฐมนตรีวันนี้
จะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าได้ร่วมร้องเพลงกับสื่อหลายเพลงด้วยกัน

แต่ว่าบางท่อนก็ชัดเจนเลยทีเดียว
จะเป็นเพลงอะไรบรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง

ท่านโอเค
แล้วไม่สวยอย่างเดียว ไม่สวย
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปต่อ
รัฐมนตรีจะชอบเพลงสุดท้ายมากที่สุดนะครับ